คืบหน้าของสงกรานเดือดที่นครราชศรีมากันบ้างนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบสี่ เมษายน
ที่ถนนจอมสุรางญาติแยกหนองบัวบรองในเขตเทศบาลนครราชศรีมา

ขณะที่เล่นน้ำสงกรานกันกลางถนนเลยแบบนี้
หน้าสายตาของประชาชนที่เขาไปมีความสุขกัน
ไปร่วมสาดน้ำสงกรานกันนะครับ

มีความคืบหน้าในเรื่องนี้กันแล้วนะครับ
เพราะว่าเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้

ตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมา
สามารถตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ได้ทั้งหมด เจ็ด คนนะครับจากทั้งหมด สิบ คน
โดยเหตุการณ์ทั้งหมดมีคลิปภาพบันทึกไว้ชัดเจน
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายอธิศักดิ
สเกลอายุ ยี่สิบห้า ปี

เขาล้มนะเสียหลักล้ม
และถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย
เตะทั้งต่อยกระทืบศีรษะเตะก้านคอ
เพื่อนช่วยกันพาส่งโรงพยาบาล

อาการยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
แม้ว่าจะได้สติแล้วก็ตามนะครับ

แต่ไม่ได้ร่วมกระทำผิดด้วยนั้นนะครับ
ทางตำรวจได้กันตัวไว้เป็นพยานเรียบร้อยแล้ว

เมตตาบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อกวดขันนโยบายการเล่นน้ำสงกราน
พร้อมขอความร่วมมือประชาชน

และประเพณีอันดีงามนะครับ

ยังให้นำตัวผู้ต้องหาลงมายังชั้นล่างของโรงพัก
เพื่อให้ทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ยังไงกระทืบยังไงนะฮะ
แสดงท่าเตะท่าต่อยท่ากระทืบซ้ำ
โดยวัยรุ่นกลุ่มนี้ใช้ชื่อว่ากลุ่มแก๊งศักดิ์
มีพฤติกรรมเคยต้องโทษมาแล้วเก้าคน
คดียาเสพติดและแก๊งซิ่ง

ให้การรับสาภาพตลอดข้อกล่าวหาครับ
เจ็ดคนนะครับส่วนอีกสามคนนั้น
ชื่อมีนามสกุลทั้งสิบคนนะครับ ส่วนที่ยังหลบหนีอยู่นั้น
ก็คือ ผู้ต้องหาที่แปดนะครับนายพีรพงศ์

เล็กผู้ต้องหาที่สิบนายเอ๋อหน้าดาวนะครับ ซึ่งจากการ
สืบสวนสอบสวนแล้วปรากฏว่ากลุ่มผู้ต้องหาที่กระทำผิดในครั้งนี้ ล้วนที่จะมีประวัติในการกระทำผิดมาแล้วถึง เก้า คนจาก สิบ คนนะครับ นะครับ ล่าสุดนะครับชุดสืบสวนสามารถติดตามตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนนะครับ
ทำให้ตอนนี้สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วคือ แปด ใน สิบ นะฮะ
ยังเหลือสองคนที่หลบหนีไปซึ่งจากการสอบสวนกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกจับให้การนะครับว่า
กลุ่มวัยรุ่นที่ถูกรุมทำร้ายได้เดินมาเล่นปะแป้งและสาดน้ำสงกราน
มาตามถนนจอมสุรางญาติโดยกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย
เล่นสงกรานในลักษณะลวนลามหญิงสาวในกลุ่มของพวกเขา
ทำให้เกิดความไม่พอใจจึงยกพวกกลุ่มทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีจนได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาสองข้อหาแล้วครับคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ส่วนอาการของนายอธิศักดิ์วัยรุ่นชายที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ซึ่งขณะนี้ผู้บาดเจ็บรู้สึกตัวดี
แต่ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ด้วยนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่เพื่อนช่วยนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะฮะ